ในปัญหาหนักอกของคนอยากมีบ้าน ก็คือเรื่องของดอกเบี้ยเงินกู้ซื้อบ้านนี่แหละครับ
เพราะเวลาจะซื้อบ้านที ดอกเบี้ยที่จ่ายก็ไม่ใช่น้อยๆ
แต่พอไม่ซื้อราคาบ้านก็ขยับขึ้นไปไกล
ความจริงเรื่องดอกเบี้ยมีช่องทางที่จะลดภาระลงได้หลายวิธีนะครับ
เช่น การเตรียมความพร้อมทางการเงินให้มีเครดิตที่ดี
การทำรีไฟแนนซ์ หรือแม้กระทั่งการใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์
ยกตัวอย่างเช่นทุกวันนี้มีบริการทางการเงินหลากหลายรูปแบบ
ที่ทำได้ผ่านแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟน เช่นการกู้บ้าน
ซึ่งเราอาจได้ดอกเบี้ยที่ถูกกว่า หากยื่นขอสินเชื่อผ่านระบบออนไลน์
เพราะธนาคารเองก็ประหยัดต้นทุนการให้บริการได้
ก็เอามาลดดอกเบี้ยให้ผู้กู้ ความจริงยังมีเทคนิคอีกมากครับ
ซึ่งทางที่ดีที่สุดก็คือลองสอบถามธนาคารนั่นเอง
ซึ่งธอสก็มีดอกเบี้ยพิเศษสำหรับผู้ยื่นขอสินเชื่อออนไลน์ด้วยครับ
สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์